พ่อค้ายาบ้าที่จังหวัดเลยนะคะเขาบุกไปเผาบ้านของชาวบ้านสี่หลัง
ตำรวจจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะเขาสารภาพบอกว่าทำไปจริง
เพราะว่าโกรธแค้นนะคะที่ชาวบ้านไปแจ้งความกับตำรวจ
ทำให้เขาถูกจับกลุ่มในข้อหาขายยาเสพติด
เพราะว่าเขาเป็นพ่อค้ายาบ้านี่นะคะ
และทีนี้ในช่วงเวลาที่เขาเผาบ้านเนี่ย
ชาวบ้านแถวนั้นเขาจับกลุ่มตัวคือช่วยจับไว้ก่อนแล้วตำรวจก็มาจับอีกที
รุมรุมประชาธรรมด้วยนะคะนี่คือสภาพของนายอำพลพรมศรีจันทร์อายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
ยังอยู่ในอาการมึนเมาอยู่เลยหลังจากที่บุกไปวางเพลิงเผาบ้านชาวบ้าน
ถูกสามัคคีบาทา หลายคนมากันหลายคน รุมประชาทัณฑ์ค่ะ สามัคคีบาทาเหรอ รุมประชาทัณฑ์
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้เองนะคะเมื่อนายอำพลซึ่งเป็นพ่อค้ายาบ้าที่ตำรวจกำลังตามตัวอยู่
ตั้งใจจะไปเผาบ้านนายสมจิตพรมพักดีอายุ หกสิบ ปี และชาวบ้านอีก สาม คนที่ตำบลนาแขมอำเภอเมืองเลย
เพราะแค้นว่าทั้งหมดเคยเรียกตำรวจมาจับเรื่องขายยาบ้า ทีนี้สบโอกาสค่ะ ราดน้ำมันเผาหน้าบ้านนายอัมพล
ไหม้ชายคาไปทั้งหมด แต่ทีนี้ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ก่อนนะคะ ช่วยกันดับไว้ทันก่อนที่จะไหม้หมดทั้งหลัง
และจากนั้นนะคะก็จับตัวนายอำพลรุมประชาทัณฑ์จนน่วม ในที่เกิดเหตุเลยนะคะตำรวจก็พบขวดน้ำมันเปล่า สาม ขวด สาม ลิตร หนึ่ง ใบ
น้ำมันในขวดเครื่องดื่มชูกำลังอีกห้าขวดค้นในตัวของนายอำพลพบยาบ้าด้วยสี่สิบแปดเม็ดนะคะตำรวจก็นำตัวมาสอบสวน ขยาย ผลต่อไป ค่ะ เป็นยังไงพี่ทำไมถึง